จะพาไปดูค่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยที่เราไม่คาดฝันเขาถึงเรียกว่าอุบัติเหตุ
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าอ้าวแล้วมีปลาอยู่กลางถนนได้ไงทำไมปลาไม่อยู่ในน้ำอะ
นี่ไปค่ะคุณผู้ชมพาทุกคนมาตรงบริเวณถนนซอยเปรมใจราชสาม
ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี ครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาก็ฮือหาแล้วก็แปลกใจกับสิ่งนี้นี่ค่ะคุณ
ปลามันต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะใช่ไหมคะแต่นี่ค่ะคือเหล่าปลาสดที่เกลื่อนกราดอยู่บนถนนค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยต้องช่วยกันเก็บกวาดเอามากองกองรวมกันครับ
ปลาสดทั้งหมดบนถนนเนี่ยมีจำนวนเป็นร้อยตัวเลยนะคะ มาเป็นร้อยตัว
นอนเกลื่อนถนนเป็นร้อยร้อยตัวไม่รู้ว่าอันนี้คือการทำปลาแดดเดียวหรืออะไร
แต่มันเกลื่อนถนนแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ารวมเนี่ยร้อยตัวเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัมเลยนะ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเขาเห็นรถกระบะที่บรรทุกปลาวิ่งมา
วิ่งมาด้วยความเร็วอะค่ะ แต่ไม่ได้ปิดท้ายกระบะคุณ
ก็เลยทำให้ปลาเนี่ยไหล ไหลลงจากท้ายรถเยอะแยะเลย
จนกระจายเป็นทางยาวไปทั้งซอยชาวบ้านเห็นก็เลยต้องเดินเก็บอะ
ช่วยกันเก็บไปทีละตัวสองตัวแบบนี้ค่ะแล้วก็ตามจนเจอเจ้าของปลาดังกล่าว
ดิฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเจอเพราะว่าเจ้าของปลาลงมาแล้ว
ปลาไม่มีเลยกระบะหรือยังไงเพราะมันร่วงลงมาเยอะมากเลยนะ
พอทีมข่าวของเราไปเจอกับเจ้าของปลาค่ะคุณก็รีบพุ่งตัวไปสอบถามเขาเลยบอกว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเจ้าของปลาก็เล่าบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยบรรทุกปลาทะเลนะมาเต็มคันรถเลยเพื่อที่จะเอาไปส่งไงคะ
แต่ว่าเขาเนี่ยทำการปิดท้ายรถแล้วแต่คาดว่า ตอนขับมาด้วยความว่า
อาจจะมีรถกระแทกหรืออะไรบ้างหรือว่าน้ำหนักปลาที่มันเยอะ
มันอาจจะทำให้เนี่ยค่ะตรงตรงฝากระบะท้ายอะเขาเรียกอะไรอะ
ตรงประตูหลังมันอะเนาะมันเปิดออกมาพอมันเปิดออกมา
มันก็เลยทำให้ปลามันไหลไหลออกมาตามทางทีละตัวสองตัวแบบนี้
เขาบอกว่าต้องขอบคุณชาวบ้านจริงนะที่ช่วยตามหาจนเจอเขา
แล้วเอาปลากลับไปแถมยังมีการช่วยเก็บปลาแล้วมาส่งให้เขาอีกด้วย
ไม่อย่างนั้นเขาบอกโหแย่เหมือนกันนะขาดทุนนะ
เพราะมันล่วงหายไปอย่างที่บอกห้าสิบกิโลไม่ใช่น้อยนะคะ
คุณขอปรบมือให้กับน้ำใจของชาวบ้านเลยจริงเนาะ
มาช่วยกันเก็บปลาของคุณพี่ไว้อย่างไรก็ตามอันนี้ต้องแนะนำนิดหนึ่งว่า
เรื่องของการขนส่งของที่มันเยอะเกินไปอะค่ะ
มันอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะเหมือนเหตุการณ์เนี้ย
เหตุการณ์นี้มันอาจจะยังไม่ได้มีใครได้รับอันตรายแต่มันจะเป็นอันตรายเพราะว่าปลามันเกลื่อนถนน
ถ้ารถขับมาเป็นมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์แล้วลื่นถลายไปอะไรแบบนี้
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการบรรทุกของมาในกระบะคุณต้องปิดให้มิดชิด
แล้วก็ไม่บรรทุกน้ำหนักเกินไปด้วยนะคะฝากเอาไว้ด้วยจ้า
ทำให้ถูกนะครับจะได้ไม่โดนคุณตำรวจเขาเรียกไปตรวจสอบ